อาจารย์ดูต่อเนื่องเลยนะคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่รถเก๋งขับมาชนเด็กนักเรียนชั้นมสองเหมือนกัน
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะเขาไม่ได้ตั้งใจเหตุการณ์รายละเอียดเดี๋ยวเล่าให้ฟังดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
นี่ค่ะ จริงแล้วคลิปมีหลายมุมมากเลยนะคะ จังหวะที่ชนแล้วน้องนี่เห็นไหมกระเด็นลงกับพื้นแบบนั้นอะ
ร่างลอยขึ้นไปบนอากาศก่อนนะคะแล้วก็กระแทกลงมากับพื้น
ตอนนี้น้องเจ็บสาหัสค่ะนี่เห็นไหมเพื่อนนักเรียนรวมถึงผู้ใหญ่เสื้อแดงเนี่ย
มาดูนี่นี่มุมนี้มุมนี้เห็นชัดเลย ชนกระเด็นแล้วรถเก๋งสีขาวที่ชนเนี่ยโอ้โ ห
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนเขาจอดนะคะ เขาจอด นิ่งเลยค่ะ ครับ นิ่งเลยอะ
หมดสติเลยนะคะสาหัสตอนแรกเนี่ยเอาตัวส่งโรงพยาบาลปลวกแดง
แต่ว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กเครื่องไม้เครื่องมือไม่ครบ
เพราะน้องสาหัสมากต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลระยองอะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุก็คือถนนสายสามสองสี่ห้าปลวกแดง
แยกพวงมาลัยหมู่ที่หนึ่งตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณเมื่อวานช่วงเย็น
นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะคะ
อืม เห็นไหมคะ รถเก๋งค่ะ อ๋อ รถกระ
เห็นรถคันนี้ไหม รถนักเรียนค่ะ รถนักเรียนเหรอฮะ
น้องผู้บาดเจ็บชื่อว่าเด็กหญิงกรกมลพรมแสนสอนอายุสิบสามปี
เป็นนักเรียนชั้นมสองของโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมนะคะ
นี่ค่ะน้องนอนหมดสติอยู่ตรงนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องรีบช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะคะ
รถเก๋งที่มาชนน้องเนี่ยสีขาวทะเบียนขอไข่งองูสี่แปดห้าสามชลบุรี
คนขับชื่อว่านางสาวจันทิมากิจอภินันอายุ สามสิบเจ็ด ปี เสื้อดำคนนี้ค่ะ
เธอเป็นคนขับนะคะจังหวะชนเนี่ยชนแรงเธอก็บอกแบบนี้นะ
บอกว่ากำลังขับรถกลับบ้านที่อำเภอมาพตะพุธ
หลังจากที่ไปทำธุระที่อำเภอปลวกแดงพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่น้องคนเจ็บวิ่งข้ามตัดถนนหน้ากระชันชิดแบบ
ไม่สามารถหลบหรือว่าเบรกได้ทันทีนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดขึ้นได้ยังไงต้องไปถามคนที่ขับรถรับส่งนักเรียน
ชื่อว่าคุณสันติใบทองอายุสี่สิบสี่ปีเสื้อเหลืองคนนี้ค่ะ
คุณสันติบอกว่าระหว่างเกิดเหตุจอดรถส่งนักเรียนลงสี่คน
คือในรถคันนั้นเห็นผู้หญิงเสื้อแดงไหมที่วิ่งไปหาน้องค่ะ
ผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้จะติดรถคันนี้ไปด้วย
รถรับส่งนักเรียนจะคอยเอาเด็กนักเรียนลงจากรถทีละสองคน
จูงมือถูกต้องค่ะจูงมือข้ามถนนไปส่งอีกฝั่งหนึ่ง
ทีนี้พี่ผู้หญิงเสื้อแดงตะโกนแล้วบอกว่าเดี๋ยวให้รถเก๋งคันสีขาว
ซึ่งแล่นมาด้วยความเร็วให้พ้นไปก่อน
ให้ผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งข้ามแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ย
น้องคนเจ็บเนี่ยน้องเหมือนไม่ได้ยินหรืออย่างไร

กลายเป็นว่ารถชนน้องนะคะ แล้วก็ ครับ

เบื้องต้นตำรวจสภปลวกแดงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วก็ต้องดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ
คือนี่ชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้ชนแล้วหนี
ยังไงก็ตามขอให้น้องกรกมลปลอดภัยนะฮะ